หลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงชื่นชมขอบใจทีมกู้ภัย สิบสาม ชีวิต
ร่วมมือช่วยเด็กกับโค้ชเจอโพรงใหม่ปรับแผนเจาะช่องถ้ำ
โรยตัวลงไปนี่คือความคืบหน้านะครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีพระราชกระแสขอบใจและชื่นชม
เจ้าหน้าที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่ร่วมกันค้นหานักฟุตบอลเยาวชนและผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าอาคาเดมี่
จนพบนับเป็นข่าวดีสำหรับทุกคน
พร้อมกับพระราชทานพรขอให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสขอบใจและชื่นชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้พบนักฟุตบอลเยาวชนและผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าอาคาเดมี่
โดยทุกคนปลอดภัยดีนับเป็นข่าวดีที่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ซึ่งติดตามข่าวต่างก็มีความชื่นชมยินดีทั่วหน้า
โดยมีรับสั่งว่าความสำเร็จของการปฏิบัติในครั้งนี้
เกิดจากความร่วมมือร่วมใจความรู้ความสามารถ
และความเสียสละของทุกฝ่ายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
เหตุการณ์ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าความสมัครสมานสามัคคีและความรัก
ความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ว่าจะเชื้อชาติใด ศาสนาใด ต่างมีอยู่ในหัวใจอย่างเต็มเปี่ยม ในโอกาสนี้ทรงชื่นชมยกย่องทุกคนด้วยใจ
และพระราชทานพรขอให้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในขั้นต่อไปให้สำเร็จลุล่วงอย่างดีที่สุด
สมดังความหวังตั้งใจของทุกฝ่าย
ขณะที่นายกรัฐมนตรีน้อมรับพระราชกระแสรับสั่งเหนือกล้าวเหนือกระหม่อม
พร้อมกับกล่าวเพิ่มเติมว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ปวงชนชาวไทยครับ
ด้านของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงความช่วยเหลือ
โดยบอกว่าก่อนที่จะนำออกมาจากถ้ำต้องทำให้ร่างกายของทั้งสิบสามคนแข็งแรงซะก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูจิตใจ
แล้วก็เรื่องของการฝึกว่ายน้ำฝึกดำน้ำเพื่อที่จะได้ดำออกมาผ่านทางหน้าถ้ำ
ขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังสำรวจเพื่อหาพื้นที่เจาะโพรงด้านบน
เพื่อนำไปเป็นอีกทางหนึ่งเป็นทางเลือกในการนำเด็กออกจากถ้ำ
ครอบครัวละ หนึ่ง ล้านบาทนั้น ขอยืนยันไม่เป็นความจริงนะครับ
ส่วนการมอบเงินเยียวยาก็เป็นการมอบเงินแก่ผู้ประสบภัยเท่านั้นเองนะครับ
ก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็เงินหลักพันนะนะเพราะว่าอันนี้เป็นกระแสออกมาเนี่ย
ก็โดนโจมตีเหมือนกันว่าจะมอบเงินเป็นหลักล้านเนี่ยนะครับ
วันก่อนที่ทางผู้ว่านรงศักดิ์ไปมอบให้
แล้วก็บอกว่ามีภาพโจมตีกันในโลกโซเชียลด้วยเหมือนกันนะคะ